และวินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องปลื้ม

จะมาฟังเฉลยไปพร้อมกับคุณผู้ชมนะครับ

เพราะว่าตอนนี้ชีวิตของน้องมีวิกฤตจริง
น้องต้องการเงินเพื่อที่จะไปรักษาพยาบาล
แต่น้องก็ต้องการที่จะมีบ้านให้กับพ่อแม่ของเขา

เพราะไม่รู้ว่าจะจากพ่อแม่ไปเมื่อไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปใดคือเครื่องแบบของทหาร

น้องว่านเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
รูปที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน

ไหม

ฮาวะละพร้อม

ฮาวะละพร้อม

จาก

ที่สาม

ย

หนึ่ง

นะครับ

ครับ

ถูก

ท
ผิด
นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ฮาวะละพร้อม

ที่หนึ่ง

ที่

ฮาวะละพร้อม

ฮาวะละพร้อม

ฮาวะละพร้อม

นั้น

ฮาวะละพร้อม
ปิ๊บครับ
อำเภอบางกระทุ่มคืออำเภอที่ขนาดเล็กที่สุด
มีพื้นที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร
สามารถตอบคำถามได้ถูกเพียงสองข้อในวันนี้
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ปลื้มลูกหมื่นบาทนี่มีค่าสำหรับเราไหมลูก
มีมากครับ มีค่ามากครับ
จากที่หลายเทปที่ออกอากาศมานะ
ได้รับแรงศรัทธาแล้วก็น้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

ช่วยเหลือครอบครัวกันคนละเล็กคนละน้อย
พวกเขาสามารถลืมตาอ้าปากได้
แต่ถ้าวันนี้ใครที่ได้ดูเกมต่อชีวิต
มีกำลังแล้วก็มีจิตที่เมตตาในครอบครัวของน้องปลื้ม
เพราะอย่างที่น้องบอกครับว่าน้องอยากได้ทุนไปต่อชีวิต
เพื่อที่ต้องการทดแทนพระคุณของผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่
เพราะน้องไม่รู้ว่าน้องจะจากครอบครัวนี้ไปวันไหน
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าใครที่พอที่จะมีกำลังนะครับช่วยเหลือครอบครัวของน้องได้
พี่เอและพวกเราทีมงานทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะลูกนะ
ขอให้หนูอยู่กับพ่อแม่ได้นานเท่าที่สุด
และเป็นลูกที่ดีแบบนี้ให้นานที่สุดนะลูกนะ

คุณผู้ชมครับจำครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดสุพรรณบุรีได้ไหมครับที่สามีก็คือคุณไก่ ได้รับเงินรางวัลจากรายการไปจำนวนหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วตอนนี้ครอบครัวก็ได้เปิดร้านขายข้าวเหนียวไก่ย่างเพื่อที่จะได้มีเงินไว้รักษาพี่ไก่สามีที่ป่วยเป็นอมภาษณ์
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับแถวถนนดอนแจงครับแยกไปอู่ทองแวะไปอุดหนุนกันนะครับช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับพวกเราเป็นกำลังใจกันครับ
แล้วถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับผม

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

ทางรายการเกมต่อชีวิต แล้วก็ต้องขอบใจน้องปลื้มมากนะที่เขียนจดห

ชีวิตที่ทำให้เราได้มีเงิน หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้ ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทในวันนี้
ก็เก็บไว้ให้พ่อแม่ครับ
เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่